พาคุณผู้ชมมาตามประเด็นร้อนในเทรนด์ทวิตเตอร์กันนะคะ
ที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยก็คือแฮชแท็ก

แฮชแท็กนี้ค่ะต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆคุณนัท พงศ์นะคะแรง

เพราะว่าเป็นแคมเปญให้ร้านอาหาร

เปิดให้ลูกค้านั่งรับประทานในร้าน

แล้วก็แคมเปญนี้ทีมข่าวของเราค่ะ

กับผู้ประสานงานสมาพันธ์คราฟเบียร์
แห่งประเทศไทยนางสาวประภาวีเหมทัศน์
ซึ่งเป็นผู้ที่โพสต์แคมเปญนี้

ตอนนี้เนี่ยนะคะตั้งแต่มีการโพสต์ไปเนี่ย

แล้วก็บอกว่ามาตรการที่รัฐให้ความช่วยเหลือนั้น

อยู่ต่อไปได้ค่ะ มีเวไหนอีกแล้วที่จะทำให้คุณรอดได้ นอกจากการที่ ไม่ต้องไปฟังมัน ไม่ต้องไปฟังเขา ค่ะ เอาง่ายๆเราเป็นกระทรวงพาณิชย์
หรืออะไรก็ตามที่มีโอกาสมีอำนาจในการไปปกป้องเขาได้

แต่เราเป็นประชาชนธรรมดาเรารับผิดชอบแทนเขาไม่ได้
เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้าร่วมแคมเปญ
ต้องรับความเสี่ยงด้วยตัวเอง
แต่อย่างที่บอกคือเรามีข้อมูลสองสามร้อยล้านจริง
แต่เราไม่เคยคิดจะเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้
จนกว่าวันหนึ่งที่มันรู้สึกว่าแข็งแรงพอ
สิ่งที่เราก็ทำก็คือส่งข้อมูลเหล่านี้
ให้คนที่พร้อมจะไปกินในพื้นที่นั้น

ค่ะนางสาวประภาวีบอกด้วยว่าเร็วๆนี้เนี่ย
ที่จะเปิดร้านทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะ
เชิญชวนคนมาร่วมซื้อของกลับบ้าน
ซึ่งรัฐบาลห้ามตรงไหนเธอบอกว่าจะทำตรงนั้น

ผู้สื่อข่าวของเราก็นำเรื่องนี้ค่ะ
ไปสอบถามผู้ประกอบการร้านอาหารร้านอื่นนะคะ

ผู้จัดการร้านอาหารญี่ปุ่นย่านสะพานควายบอกว่า
ไม่เห็นด้วยกับแคมเปญฝืนคำสั่งรัฐบาล
เพราะว่าจะยิ่งทำให้การระบาดมีมากขึ้น

หรือผู้ประกอบการร้านอาหารย่านอารีค่ะ

เพราะต่อให้เปิดร้านไปก็ไม่มีคนมานั่งที่ร้านอยู่ดี
แต่ว่าอยากจะขอรัฐบาลให้ออกมาตรการ
ผู้ประกอบการรายย่อยนั้นสามารถเข้าถึงได้จริง
โดยเฉพาะสินเชื่อเงินกู้ต่างค่ะ
ขืนเปิดเปิดไปตอนนี้ก็ไม่มีคนมานั่งอยู่ดีเอาจริง
ขนาดว่าเปิดยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็มีเข้ามาวันละ สามสี่ โต๊ะอย่างเงี้ย
พอเปิดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นสามสี่โต๊ะอยู่
เพราะฉะนั้นพอแบบว่าพอล็อกดาวน์รอบที่สี่ปุ๊บ
มันก็ตัดสามสี่โต๊ะอันนั้นไปแล้วก็เออก็มันก็
ถ้าไปพูดถึงความหนักมันหนักมาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ผู้ประกอบการจะฝืนมติเลยคือผมไม่เห็นด้วย
แต่ว่าอยากให้รัฐบาลเห็นอยากให้รัฐบาลคือรับฟังของผู้ประกอบการด้วยว่า

คือเรายินยอมนะครับที่ว่าจะให้ร้านให้ร้านทำตามนโยบายของรัฐบาล

แต่เพียงแต่ว่าขอให้เปิดใช้ให้เปิดให้บริการแต่ว่าเรื่องจำกัดจำนวนคนอันนั้นโอเคครับ

เนี่ยค่ะ ก็จะสังเกตว่าผู้ประกอบการแต่ละคนเนี่ย
ก็ขอทางออกทั้งนั้นเลยนะคะที่เวลาไปสัมภาษณ์ขอความคิดเห็นเนี่ย
ส่วนเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ว่ายังไงนะคะ